ที่หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตก
ก็คือคุณวิเชียนนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ที่ลักลอบไปล่าสัตว์ป่า
ก็คือเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการธุรกิจ
คือหลายคนชื่นชมว่ากล้าหารมาก
ถูกต้องทำงานแบบไม่เกรงกลัวใครนะฮะ
ล่าสุดสังคมเองก็ให้กำลังใจไปถึงหัวหน้าวิเชียนกันเยอะ

สำหรับทุกกำลังใจที่ส่งไปให้เลยนะฮะ
โพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

ก้าวข้ามความกดดันสำหรับกำลังใจจากผู้บริหารกระทรวงทรัพย์และคนไทยทุกคน
หัวหน้าวิเชียนฝากขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ
ให้คุณผู้ชมไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ
ให้พวกเราได้ต่อสู้ฝ่าฟันข้าม ความกดดันหรือว่าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ หากว่ามี

ของชาติไทยต่อไปครับผม
สุดมีน้องๆที่นครราชสีมาวาด
น้องๆหน่อย นะครับ เรื่องอะไรนะ โกรธไม่ลงเลยครับ ครับ ขอขอให้โกรธไม่ลงฮะเพราะลูก

วิเชียรจะดีกว่า พี่คือพี่เขาเรียก ดีกว่าครับผม

ขอบคุณน้องเขามากครับขอบคุณน้องเขามาก

ค่ะ พี่วิเชียน เรียกพี่ได้ไหม

น้องอาจจะเรียกพี่นะลุงวิเชียน

แล้วก็สีหน้าคุณวิเชียดูผ่อนคลายมากขึ้นนะ

คือเอาจริงคุณผู้ชมถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้

เพื่อประเทศชาติเพื่อป่าเพื่อสัตว์ป่าเยอะแยะมากมาย

เขาเรียกผู้ปิดทองหลังพระไง ชื่นชม

สัตว์ป่าก็ดูผ่อนคลายมากขึ้นนะก็มีการหยอกลงหยอกล้อกับหมอล็อตผู้ถ่ายภาพ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปสรรพนามอยากให้เรียกพี่มากกว่าเรียกลุงนะฮะ
จากนี้ก็ยังพบว่ามีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้จำนวนมาก
เช่นขอบคุณหัวหน้าวิเชียนอีกครั้ง
ขอบคุณที่ทำให้คนไทยชื่นใจที่มีข้าราชการดีทำหน้าที่อย่างสมเกียจ
ภูมิใจในตัวคุณและทีมอย่างยิ่ง
เชิดชูคุณความความดีที่ให้เป็นแบบอย่างของราชการรุ่นต่อไป

แล้วก็มีคนเม้นว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี
ครองคนดีรวมทั้งเป็นตัวอย่างที่ดีแก่
เยาวชนหรือว่าชนรุ่นหลังรุ่นปัจจุบันและรุ่นต่อไป
อันนี้ก็เป็นข้อความที่ส่งเข้ามานะ
เรียกพี่ละกันจะได้เป็นการให้กำลังใจ